เรื่องนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องราวความรักของแตงโมนิดานะคะ
แล้วก็คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มนอกวงการก็ยังคงถูกพูดถึงอยู่ตลอดนะฮะ
แม้ว่าตัวของสาวแตงโมจากไปแล้วเดือนกว่าคุณผู้ชม
แต่ความรักแล้วก็ความคิดถึงของแฟนนุ่มค่ะ
ยังคงถูกถ่ายทอดผ่านทางโซเชียลผ่านรูปแล้วก็ข้อความอยู่ตลอดเลยนะฮะ
ล่าสุดค่ะคุณเบิร์ตโพสต์ภาพโปสการ์ดหนึ่งใบ
ซึ่งก็มีข้อความที่สาวแตงโมเขียนด้วยลายมือเอาไว้แบบสวยงามเลยนะฮะ
เป็นข้อความแทนใจของแตงโมถึงแฟนนุ่มค่ะ
เนื่องในวันวาเลนไทยวันแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เราขอนำข้อความนี้มาอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณความรักที่เธอมีให้เขาเสมอมาเขารักที่รักมากนะ
รักแบบที่ไม่เคยรักใครเธอมีค่าในตัวเองมีค่ามากกับเขาและพระเจ้า
รักตัวเองให้มากนะรักษาสุขภาพได้แล้วนะเผื่อฝันเป็นจริงค่ะ
จะได้อยู่เล่นกับลูกไปนานไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
เขาจะอยู่จะคอยซัพพอร์ตคอยเป็นที่พักพิงให้ที่รักเสมอ
คอยช่วยผลักดันให้ทุกฝันที่เธอทำได้สำเร็จ
และเขาขอโทษนะคะที่ชอบน้อยใจบ่อยค่อยปรับกันไปนะ
อย่าเพิ่งท้อกับเขานะที่รักแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
จากคนที่แคร์เธอที่สุดในโลกด้วยรักแตงโมค่ะ

ก็คือเพลงที่ชื่อว่าวันที่เธอไม่อยู่

คือในเนื้อเพลงของความหมายก็สื่อถึงความคิดถึง
อยากให้ส่งให้คนรักที่จากไปแล้ว
เชื่อว่าใครที่ได้อ่านข้อความนี้ทั้งหมดจะมีทั้งความรู้สึกกินใจนะคะ
แล้วก็เศร้าในคราวเดียวกันด้วยค่ะ
ซึ่งคุณเบิร์ตเองก็ได้นำข้อความนี้นะคะมาโพสต์ลงในไอจีอีกครั้ง
แล้วก็เขียนแคปชั่นถึงแฟนสาวบอกว่า
ก็ยังคงมีความคิดถึงได้ตลอดนะครับคุณผู้ชม
เดือนหนึ่งของใครหลายคนบอกว่ามันแป๊บเดียวเองนะ
แต่สำหรับคุณเบิร์ตเราเชื่อว่าทุกวันของคุณเบิร์ตมันยาวนาน
ในการที่จะผ่านไปให้ได้ในแต่ละวันก็ต้องขอส่งกำลังใจกับคุณเบิร์ตด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีเนาะที่คนรักกันนะคะ
มีให้การแม้ว่าตัวเนี่ยจะจากไปแล้วแต่ว่าหัวใจดีๆก็ยังอยู่นะคะ